เข้าหนึ่งพฤศจิกายนเปิดประเทศไทยนะครับ

คนไทยก็ดีใจกับการเปิดประเทศครั้งนี้
เช่นเดียวกันกับต่างด้าวเขาก็ว่างเว้นงานเป็นมานาน
คราวนี้ก็ดีใจแห่แหนทะลักเข้ามาบ้านเราประเทศไทย
แต่คำว่าแห่แหนคือมาผิดกฎหมาย
ส่วนใหญ่ผิดกฎหมายแล้วรอบนี้ที่จังหวัดระนองฮะ
ต้องดูที่ระนองต้องดูเพราะว่ารถที่จับได้เนี่ยสองคันเท่านั้น
กระบะแค่สองคันเท่านั้นแต่บรรจุสองคันนี้
รวมห้าสิบคน อัดอยู่ในกระบะคันเล็กๆสองคันเท่านั้นเองครับ อุ้ย
พอเจ้าหน้าที่จับได้เอาออกมาออกมาเร็วเร็วเร็วเร็วไม่ได้ครับ
ทำไมอะต้องค่อยแงะออกมา เหมือนปลากระป๋องอะ
เพราะว่าเออใช่เพราะเวลาเขานั่งเขาไม่ได้นั่งแบบ
หน้าชนกันเจ็ดคนแถวละเจ็ดคนเพราะอัดอยู่ในเนี้ย ยี่สิบสองคน
ขาของเราไปเป็นขาของเพื่อน คือแก้มเพื่อนไม่มี
อัดกันนะฮะแต่ละคันแต่ละคันเนี่ยยี่สิบสองคนถ้ารวมคนขับคันนี้
กันอยู่ในนี้ฮะนี่คือแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาหรือพม่า
ที่กำลังข้ามเข้ามาประเทศไทย เจ้าหน้าที่กองกำลังเทพส
ตรีบอกว่ามีสี่คันนะจริงมีสี่คันหนีไปได้สองคัน
เหลืออีกสองคันที่โดนจับได้แต่ในสองคันนี้
มีแรงงานชาวเมียนมาชาวพม่าเนี่ยถึง สี่สิบสี่ คนด้วยกัน
ในสี่สิบสี่คนเนี่ยเป็นชายสามสิบห้าเป็นผู้หญิงอีกเก้าคนฮะ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้สี่คนมาจากไหนบ้าง
มาจากย่างกุ้งยะไข่ทวายเมาะละแหม่ง
และปลายทางคือที่ไหนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
มายังไงอะเดินข้ามมาใช่ไอ้เดินข้ามมาแล้วเข้าใจ
แต่แรงงานบอกว่านอกจากเดินข้ามมายังต้องจ่ายค่าหัวคิว
และค่าหัวคิวใครได้บ้างก็ฝั่งพม่าได้ฝั่งไทยก็ได้ด้วยเหมือนกัน
ค่าหัวคิวเท่าไหร่ฮะคนละหมื่นเก้าอะ
คือจ่ายปุ๊บแล้วไม่ทราบชะตากรรม
ไม่รับประกันไม่การันตีว่าพี่จะมีงงมีงาน
ไม่หมื่นเก้าคือมึงใช้เขามึงกันแล้วมึงเข้ามาได้อย่างเดียว
ส่วนอนาคตข้างหน้าแล้วแต่ดวงของแต่ละคน
และรอบนี้ สี่สิบสี่ คนดวงกุดไปหมดแล้วฮะ
โดนจับกลุ่มดำเนินคดีงานนี้เนี่ยชาวพม่าที่เข้ามาเนี่ย
จากเสียเงินต้นทางที่บ้านตัวเอง
มาแล้วยังไม่ได้งานที่ประเทศไทยยังมีคดีติดตัว
เพราะลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมาย
ดังนั้นจะต้องถูกส่งกลับบ้านเขาประเทศเขาไป
และที่สำคัญหนี้ที่เขาไปกู้มาเพื่อจะข้ามมาบ้านเราประเทศไทย
นี่ยังมีอยู่ นี่คือความน่าเห็นใจ ค่ะ
เป็นผลสืบเนื่องจากเรื่องของการเปิดประเทศเป็นเรื่องดี
เอาแรงงานต่างด้าวเข้ามาส่วนใหญ่เป็นแรงงานชาวเมียนมา

ห้าสิบคนเกือบห้าสิบ ของปุ้ยสองร้อยหกสิบคน เกือบห้าสิบฮะ เฮ้ยอัดมาในรถเหรอ
อัดมาในรถอัดกันมาแบบนี้ค่ะสามจุดหลักหลักนะครับ
พาไปดูจุดแรกก่อนจุดแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่
ตำรวจต่อชดแล้วก็ทหารฝ่ายปกครองสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
เขาจับกลุ่มได้มีรถยนต์หนึ่งคันขับมาส่งแรงงานชาวเมียนมาที่ไหน
บ้านผู้น้อยตำบลหลุมสุ่มไซโยกกาญจนบุรีชายแดนไง
จุดที่สองค่ะนี่ขณะกำลังข้ามแดนเหมือนกันนะคะ
เส้นทางธรรมชาติบ้านทุ่งฉางตะบนศรีมงคลอำเภอไซโยกเหมือนกัน
โอ้โห โอ้โหเรียงกันเป็นตับแบบนี้
อืมจุดที่สามค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปขยายผลเพิ่มนะคะ
สามารถจับกลุ่มแรงงานเมียนมาได้เพิ่มอีก
ที่บ้านทุ่งฉางตะบนศรีมงคลไซโยกเหมือนกันค่ะ
แล้วรวบรวมรวบรวมแบบนี้แหละค่ะนับไปนับมา
หัวสองร้อยหกสิบคน
แล้วแต่ละคนไม่ใช่มาฟรีนะจ๊ะไม่ใช่มาฟรีนะคะ

หมื่นแปด หมื่นแปด หมื่นเก้า สองหมื่นสาม สองหมื่นสามค่ะสูงสุดนะคะ อุ้ยเหรอแพงกว่าอีกเหรอ
บางคนก็หมื่นแปดแล้วแต่นะคะว่ามาเส้นไหนนะคะ
แล้วถามว่าพวกเขาเหล่านี้มาจากไหน
เดินทางมาจากทวายเมาะลำไยย่างกุ้งพาโคยักษ์ไข่เนปิดอร์

สมุทรสาครเนี่ย เขากล่าวกันว่าเป็นเมืองหลวงของเมียนมา ในบ้านเราเลยนะคะเออ ถิ่น ของแรงงาน เลยนะฮะ ครับ
สมุทรสาครนครปฐมชลบุรีราชบุรีพระนครศรีอยุธยาสมุทรปราการ
แล้วสิ่งที่มันกังวลมากกว่าการเข้ามาแบบผิดกฎหมายคืออะไรคะ
สถานการณ์แบบนี้คือการนำเข้าโรคโควิดสิบเก้าถูกค่ะ
เนี่ยหลายคนกังวลเลยจำได้ไหมคลัสเตอร์ก่อนเนี่ย
ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ามาจากแรงงานต่างด้าวด้วยนะคะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาต้องทำไงก็จะต้องมีการตรวจคัดกรองโรค
แต่ว่าเอาบอกข่าวดีเบื้องต้นให้สบายใจกันก่อน
ตรวจแล้วทั้งหมดสองร้อยหกสิบคนไม่พบนะคะ ไม่โอ้โหโชคดี
พบว่าใครนำเข้าโควิดมา
แล้วตอนนี้สิ่งที่มันน่ากังวลคือโควิดบ้านเรามันกลายพันธุ
เป็นเดลต้าพลัสแล้วถูกไหมคะ